ดูเรื่องราวที่เจ้าของบ้านหลังหนึ่งเอาเรื่องราวมาโพสต์เอาไว้ให้ญาติของแฟน
ด้วยความเป็นญาติแฟนเนอะก็ให้มาอยู่ในบ้านตัวเองฟรีสองปีน้ำไฟไม่จ่าย
แต่พอจะย้ายออกทิ้งแบบนี้เอาไว้ให้ดูต่างหน้าไปดูพร้อมกันว่าสภาพจะเป็นแบบไหน

ดูสิฮะ น้ำไฟก็ไม่จ่ายแต่พอย้ายออกเอ้าทำไมมันมีแต่กองขยะแบบนี้ เป็นลมค่ะ
อันนี้คือห้องพักใช่ไหมคะเนี่ย นี่อยู่อยู่อยู่นานเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้โห เขาอยู่ยังไง
ทำไมมันขนาดนั้น ไปนอนตรงไหนก็จะมีที่ที่นอนก็จะมีรูให้นอนหน่อยเนาะ
แต่โดยรอบเนี่ยก็มีแต่ขยะขวดเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ
เป็นคลิปที่เจ้าของบ้านไปโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กบอกว่าหัวจะปวดจะรับผิดชอบความเสียหายยังไง
มาอยู่สองปีไม่เคยช่วยจ่ายอะไรแม้แต่บาทเดียวพอย้ายออกโอ้โหสะเทือนใจเหลือเกิน
จิตใจทำด้วยอะไรกินนอนอยู่กับขยะและกลิ่นเน่าแบบนี้ได้ยังไง
คุณผู้ชมนึกสภาพดูนะครับ เราก็เลยถามไปเจ้าของโพสต์ได้ความแบบนี้
บ้านนี้นะอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งใกล้กับสนามบินขอนแก่น
ญาติของแฟนมาขออาศัยอยู่ด้วยปีหกสี่นะบอกว่าขออยู่หน่อยเดี๋ยวมารอหางานทำ
ตนเองก็เห็นว่าเออบ้านนี้มีห้องว่างอยู่ห้องนึงก็เป็นญาติของแฟนด้วยก็มาอยู่
แต่พฤติกรรมของญาติรายนี้ตั้งแต่มาอยู่ไม่ค่อยพูดคุยกันเลย
ทุกครั้งที่กลับมาบ้านเก็บตัวอยู่แต่ในห้องคือเจ้าของบ้านเขาอยู่ด้วยนะครับ
จะอยู่ห้องอื่นแล้วให้ญาติแฟนมาอยู่ห้องนี้กระทั่งล่าสุด
วันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะเอากุญแจห้องที่เก็บไว้เนี่ย
โดยที่ไม่ได้บอกใครเนี่ยขอดูหน่อยเถอะว่าในห้องนี้เขาอยู่ยังไง
ก็เลยเอากุญแจห้องไปขายดูโอ้โหเปิดไปปุ๊บพังงะแบบนี้
ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำนะฮะกล่องกระดาษเศษอาหาร
ขออภัยคุณผู้ชมนะผ้าอนามัยใช้แล้วก็อยู่ โอ้โห
มีการวางอยู่คือกินอะไรก็อย่างนั้น เลย โอ้โห นี่ชามนี่สองปีได้หรือยังคะ
นั่นน่ะสิฮะ เจ้าของบ้านบอกโอ้โหตายแล้ว ตายแล้วจะเป็น
ไปจ้างไปจ้างคนมาเก็บทำความสะอาดต้องใช้ถุงขยะห้าสิบถุง
โอ้โหถึงจะเก็บทั้งหมดนี่แล้วต้องประสานรถจากเทศบาล
มาช่วยเอาขยะไปสองรอบโอ้โหเนี่ยถุงขยะโอ้ตายแล้ว
ไม่รู้อยู่ยังไงค่ะนะฮะสุดท้ายญาติของแฟน
หมายถึงว่าเจ้าของห้องที่มาอยู่กับเขาเนี่ยนะฮะหายออกไป
ไม่กลับมาไม่ติดต่อมาอีกเลยครับนะฮะ คือจริงๆอยากจะให้
รับผิดชอบอะนะฮะจนถึงตอนนี้ติดต่อไม่ได้
นี่ถ้าเป็นคนเข้าไปเก็บนี่ไม่รู้เริ่มตรงไหนก่อนเลยนะคะเนี่ย
มันเยอะไปหมดเลย ไม่รู้อยู่ยังไงนะครับสุดยอดจริง ค่ะ